นี่เอาจริงคุณผู้ชมวันนี้ดิฉันนั่งจิ้มอยู่เนี่ย

เดี๋ยวไปดูกันหน่อยเพราะว่ายอดวันนี้มันพุ่งไปสามหมื่นกว่า

นี่ค่ะเอาดูผู้ติดเชื้อทั่วไปก่อน
ผู้ติดเชื้อทั่วไปใน หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบสาม ราย
ก็แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อในประเทศ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสี่ ราย

แล้วก็ผู้ติดเชื้อจากต่างประเทศหนึ่งร้อยหกสิบสองราย
แต่ทีนี้ให้ดูตัวเลขผู้ติดเชื้อเข้าข่าย
ยอดวันนี้ค่ะคุณผู้ชมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสิบ รายนะคะ
คุณผู้ชมเอาช่องสีแดงด้านบนมาบวกกันหน่อยนะฮะ
บวก หนึ่งหมื่นห้าพันสิบ รายเป็นเท่าไหร่เข้าไปแล้วคุณ
นี่ค่ะเป็น สามหมื่นสามพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ราย

เพราะว่าข้อมูลตรงนี้พอแยกกันก็จะตัวเลขเนี่ยไม่เท่าไหร่นะ
ยังไม่ทะลุสองหมื่นสำหรับผู้ติดเชื้อเพิ่มรายวันนะฮะ

เดี๋ยวมันจะเป็น สี่หมื่น และหลายคนคาดการณ์ว่าอาจจะ ห้าหมื่น แล้วจริงๆนะฮะถ้าเป็นข้อมูลจริงๆ

พบผลสองขีดก็ไม่ได้รายงานเข้าไป
กักตัวอยู่ที่บ้านฮะบางหน่วยบางที่ทำงานก็ไม่ได้รายงานเข้าให้รัฐทราบ
ใช่ค่ะแล้วดูยอดตัวเลขผู้เสียชีวิตวันนี้

คนที่หายป่วยกลับบ้านในช่องสีเขียว หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยสิบสี่ ราย
ตัวเลขคนที่ยังรักษาอยู่นี่ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ
กลัวว่าจะทะลุสองแสนเร็วนี้คุณสืบสกุลดูสิ
อยู่ที่ขออภัย หนึ่งแสนหกหมื่นหกพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย
ดูช่องสีแดงอันนี้ก็สำคัญนะฮะ
ผู้ป่วยที่มีอาการหนักเนี่ยทะยานขึ้นไปอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบหก รายนะ ค่ะ
ใส่ท่อช่วยหายใจก็ทะลุสองร้อยสองรายแล้วนะครับ
อันนี้เป็นตัวเลขที่น่าห่วงนะฮะ
เพราะว่าถ้าไปดูข้อมูลการวิเคราะห์จากอาจารย์หมอหลายท่าน

คนแรกคุณหมอธีระวรัฐนารัฐคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
หมอทีเนี่ยโพสต์เฟซบุ๊คค่ะคุณผู้ชม
บอกว่าจำนวนผู้ติดเชื้อใหม่ในวันนี้
สูงกว่าวันจันทร์ในสัปดาห์ที่แล้ว
คือจันทร์ที่ สิบสี่ กุมภาเนี่ยนะคะ สูงกว่าถึง ห้าสิบ

แล้วถ้าเกิดว่าเราไปเทียบกับสัปดาห์แรกของเดือนกุมภา

เพราะเมื่อวันที่เจ็ดกุมภาเนี่ยยอดอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ราย
ถือว่าเพิ่มขึ้นมาเมื่อเปรียบเทียบกับสัปดาห์นี้
คือจันทร์สัปดาห์ที่สามเนี่ยนะคะเพิ่มขึ้นมา หนึ่งร้อยยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
แล้วก็ผลออกมาเป็นสองขีดเป็นบวกนะฮะ
เรียกว่าผู้ติดเชื้อเข้าข่ายนะครับ
โอ้โหตัวเลขมันทะยานขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์

ใช่ค่ะแล้วนอกจากนี้ก็ยังพบว่าในรอบอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
คนป่วยที่มีอาการปอดอักเสบเพิ่มขึ้น
จาก หกร้อยแปดสิบเจ็ด คนเนี่ยเป็น เจ็ดร้อยเก้าสิบหก คน ตรงนี้เพิ่มขึ้นมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กว่า
แล้วคนที่ใส่ท่อช่วยหายใจก็เพิ่มขึ้น
จาก หนึ่งร้อยสามสิบแปด ก็ไปแตะ สองร้อยสอง คนเนี่ยถือว่าเพิ่มขึ้น สี่สิบหก กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ

คุณหมอธีรวัตรเหมจุธาหัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่

บอกว่าตอนนี้นะโอ้โหโอมิครอนมันแพร่ได้เร็ว

ไม่ใช่ติดครั้งเดียวแล้วเรามีภูมินะ

โดยคุณหมอบอกว่าได้คาดการณ์ไว้ว่าวันวาเลนไทยที่ผ่านมา
จะเป็นวันที่เริ่มเห็นตัวเลขจริงของโอมิครอน
และนั่นก็คือเป็นวันเริ่มต้นของตัวเลข

ทะยานสูงขึ้นเป็นทวีคูณ
อกจากนี้ในต่างประเทศนะฮะ
อาจจะติดเชื้อโควิดสูงเป็นสองเท่า
ทะลุทะลวงคนที่ฉีดวัคซีน

เก่งในการทะลุทะลวงคนนะฮะ

หลบหลีกภูมิคุ้มกันจากการติดเชื้อคราวก่อนได้
ใครว่าคุณติดเชื้อแล้วคุณมีภูมิเนี่ยโอ้โหอย่าหวังเลย
มันสามารถที่จะชอนชัยทะลุทะลวงทำให้คุณติดโควิดได้อีก
ข้อสำคัญคือการศึกษาในสัตว์ทดลองพบว่ามีความรุนแรง
เอหนึ่ง โอ้โหนี่ข้อมูลสองอาจารย์หมอแล้วนะ
อย่างอาจารย์อนันต์จงแก้ววัฒนาก็บอกเหมือนกันนะ
ว่าไอ้ที่เคยคิดกันไว้ว่าโอมิครอนคือตัวแบบปิดเกมโควิดสิบเก้า
น่าจะผิดหวังที่อาจารย์พูดแบบนี้หมายความว่าอะไร

คือโควิดสิบเก้ามันยังไม่ปิดเกมที่แค่โอมิครอนไงคะคุณผู้ชม

ยังมีอาจารย์หมออีกท่านหนึ่งเหมือนกัน

หัวหน้าสาขาวิชาโรคระบบการหายใจและวรรณโรคศิริราชพยาบาล
อาจารย์นิธิพัฒน์พูดถึงเรื่องของเตียง

สำหรับผู้ป่วยโควิดนะบอกว่าจะไม่พอแล้วนะ
คือสถานการณ์เตียงมันก็เริ่มน่าเป็นห่วงแล้วค่ะ
เตียงตึงนี่แหละโรงพยาบาลหลายแห่งในกรุงเทพ

ผู้ป่วยโควิดอาการหนักเนี่ยก็ถือว่า

ก็เริ่มที่จะร่อยหล่อลงไปเต็มทีแล้ว
ถ้าเกิดว่าปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไป
ภาคการแพทย์คงจะไม่ไหวแน่เลยนะคะ
แล้วถ้าเกิดสัปดาห์นี้ถ้าเกิดไม่เห็นแนวโน้มดีขึ้นเนี่ย
ทางคุณหมอนิธิพัฒน์บอกเลยนะ
ว่าคงจะต้องเข้มงวดเกี่ยวกับเรื่องมาตรการ
เพื่อที่จะลดการออกนอกบ้านของผู้คนบ้างแล้วล่ะ
แต่คุณหมอนิธิพัฒน์ก็ให้ความเห็นที่น่าสนใจอย่างหนึ่งนะฮะ
สำหรับผู้ป่วยโควิดที่อาการหนัก
คือคุณหมอบอกว่าส่วนใหญ่ที่อาการหนัก
เพราะโรคพื้นฐานหรือว่าโรคประจำตัวของท่าน

พอติดโควิดเข้าไปเนี่ยอาการมันจะหนักนะครับ
ไม่ได้เป็นผลมาจากโควิดโดยตรง

เราเคยเตียงขาดไปแล้วช่วงหนึ่ง

นายแพทยงผู้วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญ
เพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
โดยบอกว่าผู้ติดเชื้อในบ้านเราอยู่ในขาขึ้นจริง
สูงสุดจะเป็นเท่าไหร่อาจจะถึง สามถึงห้าหมื่น หรือมากกว่าก็ได้คุณ
ซึ่งสิ่งที่ทุกคนจะต้องช่วยกันคือลดการติดต่อโรคให้ได้มากที่สุด
อาจจะไม่จำเป็นที่ต้องไปตรวจยืนยันเลย
แต่ให้ปฏิบัติตัวนะเหมือนผู้ติดเชื้อแล้วไม่มีอาการหรือมีอาการน้อย
นะฮะหมอยงบอกว่านี่ต้องดูแลตัวเองนะต้องดูตัวเองจริง
ตัวเลขมันจะทะยานเห็นไหมคุณอาจารย์หมอทุกท่านพูดตรงกันเลย
ทีนี้มันพอเห็นสถานการณ์แบบนี้คุณผู้ชมเราก็มาดูหน่อย
เพราะว่าเอาจริงหลายพื้นที่ความเป็นคลัสเตอร์แต่ละพื้นที่
มันก็มีตัวเลขรายงานออกมาอย่างนี้ค่ะ
เราพาคุณผู้ชมไปดูที่สุรินทร์สุรินทร์เนี่ยเจอการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
ที่โรงเรียนบ้านรุนอำเภอพนมดงรักที่จังหวัดสุรินทร์

แข่งกีฬาสีคุณแข่งกีฬาสีในโรงเรียน
แล้วก็ไปเจอเชื้อจากเด็กนักเรียนรายนึง

ใช่คุณแล้วพอติดมาจากพ่อแม่ผู้ปกครองใช่ไหม
ลามมาติดเพื่อนนักเรียนอยู่ในโรงเรียนเนี่ย
ติดไปแล้วเจ็ดสิบกว่ารายนะคะ
ทีนี้ก็เลยต้องขอความร่วมมือผู้ปกครองแล้วก็นักเรียน
ทั้งโรงเรียนเลยหลายร้อยคนจะต้องกักตัวนะ
จะต้องสังเกตอาการตัวเองอยู่ที่บ้าน
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ต้องตรวจคัดกรอง
หาผู้ติดเชื้ออย่างเข้มข้นเลยเพราะว่าควบคุมไง
ไม่ให้วงการแพร่ระบาดตรงนี้มันขยายมากไปกว่านี้
แล้วก็ได้ใช้อาคารเรียนของโรงเรียนบ้านรุน
ตั้งเป็นศูนย์กักตัวมาเลยตั้งเป็นศูนย์พักคอย
มีชาวบ้านเขาก็เอาพวกของบริจาคเป็นจำนวนมากเลย
ตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากเอาอะไรไปบริจาคที่โรงเรียนบ้านรุน
เอาไปได้นะเพราะว่าเครื่องนอนต่างยังขาดแคลน
นี่เห็นไหมทุกวันนี้ก็จะมีผู้ใจบุญเอาน้ำดื่มมาให้บ้าง
เอาอาหารสำเร็จรูปมามอบให้กับที่ศูนย์พักคอยตรงนี้นะคะ

เขาบอกว่าตอนนี้คลัสเตอร์สำคัญคือคลัสเตอร์หนึ่งโรงเรียน

อีกที่หนึ่งเนี่ยนะคะที่นครศรีธรรมราชค่ะ
โรงพยาบาลสนามศูนย์พักคอยที่ตำบลหูล่องอำเภอปากพนัง
ตอนนี้เขาต้องมาใช้งานตรงนี้อีกแล้ว

ซึ่งถือว่าเป็นยอดผู้ป่วยที่สูงมากกว่าระลอกปี หกสี่ อีกนะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องระดมทรัพยากรที่ต้องใช้ดูแลผู้ป่วยเพิ่มเติม
แล้วก็มีการจัดอัตรากำลังเจ้าหน้าที่ในการเข้ามาตรวจอาการผู้ป่วยตามระบบด้วย
นี่คือบรรยากาศที่นครศรีธรรมราชนะคะ

ฟังเรารายงานแล้วเนี่ยมันก็ยังต้องจับตาดูอยู่
แต่ว่าสิ่งที่เราต้องจับตาหลังจากนี้ด้วยก็คือเรื่องของไข้เลือดออกค่ะ
เพราะว่าทางกรมควบคุมโรคเขามาเตือนนะ
ว่าจะต้องเฝ้าระวังไข้เลือดออกทุกภาคเลยทั่วประเทศ
หลังจากที่เกิดฝนตกลงมาหลายแห่ง

สำหรับอาการของไข้เลือดออกเนี่ย
ก็จะมีอาการไข้ไอมีน้ำมูกเจ็บคอหายใจเหนื่อยหอบ
เบื่ออาหารปวดท้อง
คืออาการบางอาการมันจะใกล้เคียงกับคนเป็นโควิดมากไงคะ
แล้วถ้าเกิดว่ามีอาการพวกปวดท้องเนี่ยนะ

จะไประคายเคืองต่อระบบทางเดินอาหาร
แล้วมันจะทำให้อาการหนักรักษายากไปอีก
อาการยังไม่ดีขึ้นทางที่ดีไปหาหมอเลยนะคะ

น้ำมันขังต้องทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายหน่อยนะครับ